ดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยค่ะเป็นเหตุการณ์จี้ชิงทรัพย์
เกิดขึ้นกับคุณป้ามีสองเหตุการณ์เหตุการณ์แรกจี้ชิงกระเป๋า
อีกเหตุการณ์หนึ่งจะเอาสร้อยสร้อยที่คอนี่แหละค่ะ
เหตุการณ์แรกกันก่อนเลยคุณป้ามาโพสต์เฟซบุ๊กนะคะ
บอกว่ากำลังจะไปรับหลานปรากฏว่ามีคนร้ายขี่มอเตอร์ไซค์มาประกบ
แล้วดึงจะเอากระเป๋าของคุณป้าไป เนี่ยค่ะภาพจากกล้องวงจรปิด ครับ
เห็นเลยเสื้อแจ็คเก็ตสีแดงเมื่อกี้ใส่หมวกกันน็อกปิดบังใบหน้า
ผู้ชายคนนี้เนี่ยแหละค่ะมาก่อเหตุและผู้เสียหายเนี่ยก็คือ
นางตามนเชิดชูอายุห้าสิบหกปีเป็นชาวอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นนะคะ
ซึ่งคุณป้าเนี่ยโพสต์เตือนภัยในโลกโซเชียล
บอกว่าตัวคุณป้าเนี่ยนะโดนคนร้ายสวมหมวกกันน็อก
ใส่เสื้อกันหนาวสีแดงของทีมสโมสรฟุตบอลชื่อดังกางเกงขายาวรองเท้าผ้าใบ
สะพายกระเป๋าดำขี่ฮอนด้าเวฟสีขาวไม่ได้ติดแผ่นป้ายทะเบียน
มาประกบรถของคุณป้า แล้วก็ ชิงทรัพย์ ใช่ นี่กล้องวงจรปิดจับภาพได้จังหวะหนึ่งนะฮะแต่ ว่า
ไม่ได้สามารถจับภาพตอนที่ไปชิงทรัพย์ได้แต่ก็เป็นหลักฐานอย่างดีนะ
ใช่ค่ะคุณป้าเขาก็เล่าให้กับนักข่าวฟังนะ
แล้วก็ชี้ให้นักข่าวดูด้วยจุดที่โดนจี้น่ะ
บอกว่าเมื่อวันที่ยี่สิบแปดช่วงประมาณบ่ายสามโมงครึ่ง
จุดตรงนี้นั่นแหละฉันกำลังจะไปรับหลานที่โรงเรียนจ้ะ
ขี่มาปั๊บถึงชุมชนโนนสว่างอยู่ตรงข้ามตลาดนัดคลองถมหนองน้ำใสเนี่ย
ไอ้คนร้ายน่ะนะขี่มอเตอร์ไซค์มาตามประกบ
กระชากระเป๋าคุณป้า คุณป้าบอกว่าหูกระเป๋าฉันเนี่ยขาดเลย
คนร้ายมันไม่ได้กระเป๋าไปนะแล้วหลังจากนั้นคนร้ายมันเลี้ยวรถกลับมา
ดักหน้าแล้วเอามือล้วงกระเป๋าเหมือนกับมีอาวุธอยู่ข้างใน
ล้วงกระเป๋าของมันเอง เหมือนว่าฉันมีปืนฉันมีมีดใช่ค่ะ
ถูกต้อง ขู่ขู่สิขู่บอกว่าส่งกระเป๋ามาส่งกระเป๋ามา จะเอาขู่คุณป้า
ทีนี้ป้าก็กลัวไงไม่รู้ว่ามันมีปืนจริงหรือเปล่ามีมีดจริงหรือเปล่า
ก็เลยส่งกระเป๋าให้แล้วกระเป๋าในนะในนั้นก็มีทั้งใส่เงินกระเป๋าใส่บัตร
ทั้งสองกระเป๋าเลยเงินสดรวมอยู่ในนั้นก็ประมาณเกือบพัน
มีมือถืออีกเครื่องหนึ่งด้วยพอคนร้ายมันได้กระเป๋าจากคุณป้าปั๊บเนี่ยนะ
มันขี่มอเตอร์ไซค์หนีไปเลยค่ะ แล้วป้าก็ไปแจ้งความที่ส พ บ้านไผ่ ครับ มาก นะ ร้าน
ให้ตำรวจตามจับกลุ่มตัวคนร้ายแล้วก็เอาคลิปนี้มาโพสต์เตือนภัยนะคะ
ตอนป้าให้สัมภาษณ์สงสารสงสารนะคุณป้าบอกฉันก็ไม่รู้จะทำยังไง
พอมันมาขู่แบบนี้ฉันเปิดกระเป๋าอ้าให้มันหยิบเองเลย
จะหยิบอะไรก็หยิบไปฉันก็กลัวตายเหมือนกัน
คุณป้าก็ฝากเตือนเลยนะสำหรับผู้สูงอายุหรือว่าใครก็ตามเนี่ย
ขับขี่รถจักรยานยนต์คนเดียวให้ระมัดระวังด้วยนะฮะ
แล้วดูทางสิคุณสืบสกุลมันก็ไม่ได้มีคนผ่านเยอะมันเป็น
มันเป็นถนนแบบเนี่ยถนนไม่ใช่สายหลักอะนะคะ
ทีนี้พาไปดูอีกจังหวัดหนึ่งคือที่เลยค่ะ
ที่เลยเนี่ยคนร้ายก็มาชิงทองเหมือนกันนะมาเอาทองไปกระชากสร้อยไปครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตอนเย็นของวันที่ยี่สิบแปดมิถุนายนค่ะ
แต่คนร้ายรายนี้นะวางแผนมานะคุณนะ
แม่เขามีกลอุบายด้วยนะ
ใช่ค่ะคือเราอาจจะไม่เห็นจังหวะตอนที่เขาก่อเหตุนะ
แต่เห็นภาพคนร้ายซึ่งผู้เสียหายเนี่ยนะคะ
ก็คือนางบัวลอยติยาพักอายุหกสิบสามปี
ผมอธิบายคลิปนี้ให้ฟัง นี่เห็นคนร้ายไหมฮะ ค่ะ
คนร้ายขี่รถจักรยานยนต์มา
ส่วนคุณป้าท่านหนึ่งขี่รถจักรยานยนต์สวน
ขออภัยขี่รถจักรยานสวนไป
คุณป้าใส่เสื้อสีชมพูแล้วก็ใส่สร้อยคอทองคำหนักหนึ่งบาท

แล้วคนร้ายก็ถอยคุณถอยรถจักรยานยนต์เนี่ยเดี๋ยวดูนะถอย
ถอยไป ตอนถอยไปก็ตะโกนพูดกับคุณป้าไปด้วยใช่
คุณป้าป้าไปซื้อของร้านนั้นมาเหรอ

ถอยไปเพื่อจะแกล้งคุยกับคุณป้า
สุดท้ายเนี่ยคนคนนี้ เข้าประชิดตัวคุณป้า
และกระชากสร้อยจากคอคุณป้าไปทันทีเลย

คุณป้าก็เล่าให้กับตำรวจฟังว่าโดนแบบนี้โดนแบบนี้
ก็ไปแจ้งความกับตำรวจสภ.เมืองเลยนะคะ
ทีนี้ชุดสืบสวนเนี่ยคุณผู้ชม
ก็ตรวจสอบภาพไปไล่ดูจากกล้องวงจรปิด

แล้วก็ไปดูซิว่าคนร้ายมันขี่ไปเส้นทางไหน

ว่าคนร้ายที่มาก่อเหตุกับคุณป้าเป็นใคร

เพราะคุณป้าบอกแหมมาตะโกนเรียกยังกับรู้จักฉันนะ

ป้าก็นึกว่าคนรู้จักหรือเปล่า

มันทำทีทำท่าออกอุบายแบบนั้นว่ารู้จักฉัน

ฉันก็นึกว่าคนรู้จักฉันก็คุยด้วย